ช่วงนี้ค่อนข้างซบเซาเพราะว่าเปิดการแสดงไม่ได้นะคะ
อุตส่าห์เปิดตัววงใหม่จัดใหญ่จัดเต็มนะคะ
ของคุณจิ้งหลีดขาวนี่แหละต้องแคนเซิลงานกว่า ยี่สิบ งานเลย

แต่ก็พยายามนะประคับประคองไม่ทอดทิ้งลูกน้อง
ซึ่งวิกฤตครั้งนี้ค่ะพี่จิ้งหลีดขาว
ก็อดเห็นใจพี่น้องชาวลิเกไม่ได้นะคะ
เดือดร้อนจนต้องมาไลฟ์สดโชว์ลิเกประทังชีวิตกันไปก่อนค่ะ
ก็อย่างที่รู้นะคะว่างานการมันก็ต้องหายไป

ควรก็ถือว่าเป็นผลกระทบเหมือนกันค่ะแต่ก็ต้องทำใจ
เพราะว่าเป็นทั่วประเทศทั่วโลกมันต้องทำใจค่ะ
มีนาเมษาที่ผ่านมามีหลายคืนแต่ก็งดหมดเลย
แต่บางเจ้าภาพก็คือ ยังยังมีแต่เป็นการเลื่อนมากกว่า
ก็ต้องรอให้โควิดซาก่อนให้แบบหลุดพ้นจริงถึงจะแสดงได้
พี่น้องลิเกได้รับความเดือดร้อนเยอะมาก
เดือดร้อนมากใช่เรารู้สึกแบบเราเราอยากช่วยอะ
แต่ไม่รู้จะช่วยยังไงดีแต่ว่าก็อยากส่งกำลังใจมากกว่า
เพราะตอนนี้มันต้องสู้ไปด้วยกัน
ถ้าเกิดว่าเรามีน้อยเราก็ประหยัดประหยัด
เอาเนอะเพราะตอนนี้เหมือนรู้จักใช้รู้จักกินก่อน
ใครจะไลฟ์สดอะไรอย่างนี้ก็ได้ก็เป็นกำลังใจให้
ส่วนตัวเรายังกระทบคิดดูสิแล้วคนอื่นล่ะเนาะใช่ไหม
ถึงจะไลฟ์สดเล่นลิเกแต่ว่าแม่ยกโอนไวยิ่งนะคุณนะ
จริงคุณค่ะส่วนอีกเรื่องนะคะที่พี่จิ้งหลีดขาวค่ะ
ฝากบอกที่คนที่สั่งซื้อกำไรแม่มะขามเสริมดวง
รอหน่อยรอหน่อยค่ะเพราะว่าค้างอยู่กว่าสองร้อยรายเลยนะคะ
เชื่อแน่ว่าวันที่ สิบหก พฤษภาถึงวันลอตเตอรี่ออก
พ่อแม่พี่น้องคงได้ชื่นใจกันแน่ๆจ้ะ

เลื่อนโถทั้งสงสารแต่ว่ามีคนสั่งมาเรื่อยเลยนะ
แต่ตอนนี้บอกว่าปิดรับจองก่อนของของไม่น่าจะพอแล้ว
ช่วงนี้น่าจะแบบว่าคืนเงินไหมบางทีก็ยังส่งไม่หมดเนาะ
คืนเงินไหมแต่ทุกคนตั้งใจรอมาก
ก็ถือว่าแม่เขาเลือกแล้วที่จะไป
ส่วนใครจะลุ้นก็สิบหกพฤษภานะพี่เนาะ
นะคะของแบบนี้ก็อยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันนะคะ
ก็มีไว้ถ้าใครไม่เสียหายก็ไม่เป็นไร